สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ จริงๆสดต้องไม่ใช่ผัดพูดนะ
แผลยังสดอยู่นะ ไม่สด ที่จริงน่าจะสดซิงอันนี้ก็ไม่สดไม่ซิงกันสักคนหนึ่งละ พี่ รู้ได้ไง เหรอ
ม้ามีผัวจะไว้ทำอะไรไว้ไหว้เหรอ เหรอแองจี้ใส่อะไรบนหัว เจ้าหญิงอะไร
เจ้าหญิงอะไรคะ โอท็อปคุณแม่เจ้าแม่เจ้าแม่โอท็อปค่ะเปิด เจ้าแม่โอท็อปหล่อนก็หาอะไรทำเรื่อย วันนี้เนี่ยนะ เป็นวันที่แบบ
ว่าสามสามอันเขาเรียกว่าอะไรนะ

ท่านผู้ชมเนี่ยเจอฉันที่

รายการเราอยู่ไฮโซนะคุณแม่ เอ็มโพเทีย
เขาบอกชอบมากเลยค่ะโอ้ยชอบมากเลยค่ะ
บอกขอบคุณมากค่ะเนี่ยยิ่งเจอกันสามคนชอบมากเลยค่ะ
คุณม้านะคุณมดแล้วก็คุณหนุ่มกัญชัย
สนุกว่าฮ่าเดี๋ยวเย็นนี้เจอเลยแน่นอน
ปรากฏว่าคุณหนุ่มก็ติดแม่คุณหนุ่มก็ติดประชุมด่วนจริงนะ
อ้าววันนี้คลิปหนึ่งที่คนเอาไปแชร์กันทุกเพจเลย
ไทยรัฐของเราก็ได้มีการนำเสนอข่าวนี้ไปด้วยเหมือนกันนะฮะ
เกี่ยวกับการ คลิปรูดม่าน
รุมยำคนป่วยคาโรงพยาบาลเลย
แต่คนก็บอกนี่คุณดู
ถ้าดูอย่างนี้คุณจะต้องคิดว่าเป็นตำรวจถูกต้องไหม
เห็นไหมฮะเรื่องที่เกิดขึ้นในคลิปวิดีโอนั้นน่าสะเทือนใจมาก
ชายในเครื่องแบบกลุ่มนึงได้เข้าทำร้ายผู้ป่วย
โดยการชกฮะซึ่งผู้ป่วยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
ไม่มีทางต่อสู้อยู่แล้วไม่มีทางขัดขืนอยู่แล้ว
แล้วเขาก็ยังพูดอีกว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงขอเป็นส่วนหนึ่ง
ในการเรียกร้องให้ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ขอบคุณวีดีโอจากข่าวเมืองชนหมอดีสาธิตปิตุเตชะ

คือพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญนะฮะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขาก็ต้องออกมาเปิดเผยต้องมาพูดถึงเรื่องนี้เลยครับ
ในห้องฉุกเฉินต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า

อย่างที่บอกภายในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
เผยเห็นภาพที่เราเห็นกันเจ้าหน้าที่กลุ่มใหญ่เลยนะครับ
จะทุบลงไปยังเตียงของผู้ป่วยหลายต่อหลายครั้ง วันนี้ตั้งแต่เช้าคนพูดถึงคลิปนี้กันเยอะเหลือเกิน
พูดถึงกระแสวิภาควิจารณ์กันเยอะในโลกโซเชียลว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันรุนแรงกันขนาดนั้นแล้วเหรอ
ขนาดเขาป่วยเข้าโรงพยาบาลยังไปทำร้ายเขาอย่างนี้กันเลยอีกเหรอ
นะครับซึ่งวันนี้พันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะเปิดเผยว่าได้รับรายงานแล้ว
ว่าได้มีการสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในกรณีดังกล่าว
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ผู้ป่วย
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามพรบจราจร

ซึ่งขี่รถแหกด่านตรวจของเจ้าหน้าที่

ก่อนจะมีการติดตามนะฮะ
แล้วก็ปรากฏภาพตามคลิปดังกล่าว
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมาฮะ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะฮะ
ยืนยันว่าชายที่ ทำร้ายผู้ ต้องหาปั๊ม หัวใจ
ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ใช่ตำรวจ

แต่เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานหนึ่งในพื้นที่ที่ร่วม

ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกาย
โดยอยู่ระหว่างตรวจสอบและติดตามตัวมาสอบสวน
ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่มีตำรวจเกี่ยวข้องนะฮะ ไม่มี

แต่ภาพที่ออกจากกล้องวงจรปิดนั้น

นั่นคือตำรวจนี่ที่ใส่หมวกน็อกก็คือกันน็อกก็คือตำรวจหรือเปล่า
อันนั้นก็เหมือนกับตำรวจลำลองหรือเปล่า
เขาบอกว่าเขาก็ได้ประสานกันไป
แล้วก็ได้รับการประสานให้มารับตัวผู้ต้องหาที่โรงพยาบาล
แต่ขนาดเกิดเหตุถูกกันอยู่ด้านนอกม่านเตียงของผู้ป่วยเนี่ย

ไม่มีใครที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปยังห้องฉุกเฉิน
หากไม่มีญาติหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

ยกเว้นในกรณีที่มีเหตุเกิดขึ้น
หรือมีการประสานขอรับตัวผู้ต้องหา
อันนี้แหละแสดงว่ามีการขอรับตัวผู้ต้องหาไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
ทั้งนี้ทางโรงพยาบาลเห็นว่าถูกบุกรุก

พร้อมกับยืนยันว่าแม้จะเป็นผู้ต้องหา
เจ้าหน้าที่ก็ไม่มีสิทธิจะไปทำร้ายร่างกาย

ไม่เรื่องก็มีอยู่ว่า
คนที่แบบว่าเป็นเป็นผู้ป่วยเนี่ย

นั่นน่ะไปชนคนคนหนึ่ง
ขาหักสองข้าง
ไอ้ตันนี่เนี่ยก็แถ บาดเจ็บด้วยเช่นกัน
เขาก็เลยเอาตัวนำส่งโรงพยาบาล

ที่ไอ้แว้นเนี่ยทำเพื่อนเขาจนขาหักสองข้าง
ก็เลยมึงจะดีอยู่เลยมันก็เลยบันดาลโทษะก็ชกเข้าไปโคมโคมยังไงแล้ว
ก็คือมันก็ไม่สมควรไงอยู่ในโรงพยาบาลรู้ว่าแต่มันก็รุนแรง
อารมณ์มันก็คงโมโหเข้าใจไหมว่า
อยู่ดีแทนที่จะแบบขับมาแล้วก็ให้ตรวจนะ
ดันเสือกแหกโค้งวกกลับก็ไปชนพวกเขา
ที่มันน่ากลัวคือมันอยู่ในโรงพยาบาล

ก็ตอนช่วงเข้ามาอยู่ในห้องโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินอย่างนี้
พวกนางพยาบาลหมอเหมอเขาก็ยังไม่มาไง

เนาะ เขาโมโหใช่คุณแม่
โมโหเขาโมโหไง

น้องอยู่บนคาเตียงแล้วคุณแม่ทำไง ก็ใช่อะสิ
กลัวสโมเล่ แล้วมากันเป็นแก๊งอะ

แต่บางคนบอกบางคนก็บอกยูนิฟอร์มเป็นตำรวจนะ
เห็นไหมตำรวจยูนิฟอร์มก็เป็นตำรวจ
แต่วันนี้ทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขาก็บอกแล้วว่าไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ตำรวจ

เขาไล่ไทม์ไลน์อะคุณแม่ดู ฉันจะขอสรุปไทม์ไลน์ให้ฟัง
อยากเป็นเรื่องเป็นราวนี้ทางไทยรัฐเขาบอกว่า
ขณะที่เด็กแว้นอายุยี่สิบปี

ด้วยถูกการนำส่งนะ

มบูรพา มบูรพา

หลังจากนั้นในคืนดังกล่าว

กลุ่มอศของอำเภอชนบุรีเนี่ย

มหาวิทยาลัยบูรพาโดยกล้องวงจรปิดภายในโรงพยาบาลเนี่ย

จากนั้นคลิปนี้นี่คลิปที่เรานำแชร์กันอยู่เนี่ย

ปิดก่อนที่จะใช้อศนายหนึ่งหรืออาสาสมัครอันหนึ่ง

ไปที่ผู้บาดเจ็บที่นอนอยู่บนเตียง

สิบแปด ยี่สิบแปด
สิงหาคมผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีเนี่ยก็สั่งการฝ่ายความมั่นคงเนี่ย
สอบสวนความเป็นเป็นที่มาที่ไปของคลิปแล้วก็สอบสวนบุคคลในภาพทั้งหมดว่า
ภาพที่เห็นนั้นเป็นการทำร้ายคนเจ็บหรือเปล่าอันนี้คือคำถามผู้ว่าเขาก็สงสัยเหมือนกันว่า
ไอ้คลิปที่แพร่กันออกไปหมดเนี่ยเป็นการทำร้ายคนเจ็บหรือเปล่านะฮะ
เพราะเห็นว่ามีผ้าม่านบังอยู่ซึ่งหากทำจริงผู้ว่าก็ยอมรับเหมือนกันว่า
เฮ้ยรุนแรง ไม่สมควรเพราะว่าสถานที่นั้นคือโรงพยาบาล
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะในขณะเดียวกันประหลัดฝ่ายความมั่นคง
อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรียอมรับว่า อะ ก็ยอมรับตรงๆว่ามีการทำร้าย
มีการลงมือกันจริง ว่ามีอสทำร้ายผู้ต้องหาจริง แม่
ซึ่งผู้ต้องหาเป็นเด็กแว้นนะฮะเนื่องจากความโกรธ
และอีกอย่างหนึ่งคือความเป็นห่วงเพื่อนร่วมงานที่มีคุณนายม้า
เขาเล่าที่ขาเขาหักเนี่ยนะครับเพราะว่าเด็กดังกล่าวน่ะ
ขับรถพุ่งชนนะแล้วก็เขาก็ขอโทษนะฮะล่าสุด คุณขวัญชัย
คุณขวัญชัยเนี่ยก็คือเด็กแว้นเนี่ยนะ ยังอาการบาดเจ็บสาหัส
ขณะที่ออกจากโรงพยาบาลพร้อมโดนดำเนินคดีสี่ข้อหาตามกฎหมาย
ซึ่งณวันนี้ก็ยังไม่มีใครมาประกันตัวนะฮะ

ใครจะมา เด็กก็ยังไม่มีใครประกันตัว
แต่ถามว่าอศที่โดนรถชนก็ยังสาหัสอยู่

โกรธอาสาสมัครนี่คือดูแลความอันนี้คือคือคืออีกอีกทางฝั่งกลุ่มเนี้ย
เขาอธิบายเหตุผลมาเหมือนกันว่าเขาก็โกรธที่อยู่ดีเพื่อนเขามาตั้ง
มาทำงาน มาดูอะ มาดูความเรียบร้อย แล้วเรื่องของเรื่องเนี่ย
ถ้ามันไม่มีวงจรปิดแบบนี้ ดิฉันก็คิดว่าคนที่ทำร้ายผู้บาดเจ็บเนี่ยนะ
เขาก็คงจะไม่รู้หรอกเพราะว่าเขารอจนกระทั่งม่านปิด
ยังไม่มีหมอหรือนางพยาบาลมากูก็ฟาดซะเลย
มันเป็นการแบบว่าเหมือนทำซ้ำไหนแกบาดเจ็บอยู่แล้ว
ถ้าสมมุติถ้าฉันทุบแกอย่างนี้มันก็เหมือนกับเป็นการแบบว่า
รวบเข้าไปอยู่ในการลดคว่ำไงเข้าใจคำนี้

ระบายอารมณ์ของเขา แผลรวบยอด
แต่เพราะเอิญมันดันมีกล้องวงจรปิด
เพราะจริงเขาคิดว่าคงไม่มีใครเห็นแล้ว

ก็มึงจะแว้นไปถึงไหนแล้วมึงจะแว้นไปทำไม

เด็กพี่เราไปว่าไม่ใช่หรอ มันไปยี่สิบเนี่ยซึ่งวันนี้เด็กแว้นเรากฎหมายใหม่ออกแล้วนะฮะพ่อแม่ ด้วย ขอให้ ขอให้แข็งแรงดีเถอะ
กฎหมายเนี่ย นะพ่อแม่โดนด้วยยี่สิบเนี่ยเด็กเขาบอกว่า ทุกคนโดน พวกเธอไม่เคยเจอใช่ไหม แถวบ้านหนู

โมโหมากเลยมันมาตอนตีสามกำลัง
ก็ตีสามแถวบ้านทุกวันนี้ ที่นรก
มันเป็นความคึกขนองของเด็กเราพูดกันตรง
อยากเอาปืนไปยิงเงี้ย ไม่ได้ เอาไม่ได้เหรอคะ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เขาว่าอย่างนี้เด็กคนนี้แหละอย่างที่พี่ม้าบอกว่าหนี แล้วมันน่ะแล้วมันน่ะมันทำไม
มันอยู่เหนือกฎหมายเหรอมันถึงได้มาแว้นอย่างนี้
คึกคะนองของเด็ก เขาบอกว่าเนี่ยเด็กที่ โดนเนี่ย ที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยขออีกครั้งว่า ทำไมถึง พวกอส อาสาสมัคร เอาลง ลง ลงลง ลงลง ลงลงลงลง นะ เขา บอกว่าเด็กเนี่ยหนีด่านอย่าง ที่คุณนายม้า บอกเนี่ยแหละหนีด่านตำรวจ จับ ไม่หมด จับไม่ เอากู ก็เด็กมั่งแล้วกันกูก็จะยิงมัน เริ่ม โมโห จริง ใช่ไหมมึงเป็นเด็กมึงมีสิทธิ์อะไรมึงมี เด็กเป็นมีสิทธิ์เออหนูก็ เด็กมั่งแล้วกัน นั่นบ้า บอ อ๋อ ขึ้นละขึ้นละ ขึ้นละ แม่ขึ้นละ
เสียหลักพุ่งชนนายขวัญชัย นายขวัญชัยเนี่ยก็ยืนอยู่ห่างจากด่านประมาณแค่สองร้อยเมตรเองนะมันเสียหลักมา
ตัวและสองข้างศีรษะฟาดพื้น อะไรจะเกิด แรงมากด้วยเห็นไหมแล้วเขาถึงได้โมโหไงเรื่องของเรื่อง แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่นะฮะทางกู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์เนี่ยเจ้าหน้าที่พยาบาลหน่วย
เขาส่งตัวผู้ได้รับบาดเจ็บไม่ใช่เด็กแว้นนะ
ส่งไปที่โรงพยาบาลมหาลัยบุรพาก่อน
แต่โรงพยาบาลมหาบุรพาบอกว่าไงรู้ป่ะหนักเกินแล้ว
ต้องส่งต่อ รับไม่ไหว ต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลชล เออ ชลบุรี
ก็คือเอาอย่างนี้ไหมพอทีหลังเนี่ยนะ

แล้วก็พอเด็กแว้นมันเอาส่งโรงพยาบาลไปกราบมันสิบอกขอบคุณนะที่ทำดีไหม
อันนี้คือคือเหตุบันดาลโทษะที่มันเกิดขึ้นว่า

ทำทำไมทำไมจะต้องไปไปไปทำเขา ทำไมจะต้องไปทำเขาว่า
ทำเขาว่าทำไมจะต้องไปทำถึงนี้คือเอาง่าย
คนมาบริการดูแลความปลอดภัยของประชาช่ นใช
อยู่ดีโดนเด็กแว้นขับรถเข้าไปชน

คุณคิดดูเองเรียกว่าอะไรจะเกิดขึ้น

ไม่ผัดทำไงล่ะถ้าเป็นเพื่อนอะโกรธป่ะ

จากคนเดินธรรมดาไปทำงานปกติ
ก็ใช่อะสิแล้วเป็นอาสาเราอุตส่าห์เป็นฟอเรนเทีย
อุตส่าห์แบบว่าเราไม่ได้ตังค์ได้อะไรด้วยนะ
เด็กแว้นก็อย่างที่บอกว่าด้วยความคึกขนองหรือเปล่า
เด็กอายุยี่สิบที่จริงมันก็เลยมันก็เลย

ก็ยังมีคนนำส่งตัวที่โรงพยาบาล มหาลัย บูรพาอยู่นะโอ้ย

ทำไมอีพวกนี้นะอีแวนทำไมไม่ไปอยู่ในอีสนามแข่งอย่างนั้นน่ะ

อันนี้ก็ต้องยอมรับ ให้เป็นบุญบุญเข้าไปให้บ้าน สนามแข่งก็แพงไม่มีตังค์ ก็ใช่ไง
มันไม่ง่ายไงสนามแข่งอันนี้มันทำได้เลยอะ
แต่จริงๆนะตีสามเนาะทำไมต้องตี สาม เนาะ มันต้องมี อุปกรณ์อีกนะแม่ อุปกรณ์ ก็เป็นหมื่นนะคุณ ก็มันรู้ไงมามาเอาตอนที่รถว่างๆไม่มี
มันถึงได้มาตีสาม กำลังหลับสนิทได้ยินเสียงปี๊ดปี๊ดจนตกใจตื่น แน่นอนมัน

วิภาวดีเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองขนาดนี้มันยังแข่งกันทุกอาทิตย์
อาม่าอาม่าไม่สบายพังงะ
คอนโดดิฉันได้อยู่ห่างมานะฉันยังตกใจตื่น
และไอ้คนที่มีแบบอยู่ใกล้ตรงที่มันแปลนนี่อะไร

หายไปแล้วหายไปแล้วเพราะฉันไปบอก

ไปบอกนู่นเลยนู่นเลย

เรื่องนี้ก็น่าอายพอสมควรเหมือนกัน
มนุษย์สมัยนี้มันแน่จริง

แล้วก็ไปทำนู่นต่างประเทศนั่นแหละ
มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งเนี่ยก็มาโพสต์ภาพนะ
เป็นแผ่นไม้เนี่ยบริเวณกำแพงทางเดินเนี่ย

ที่ถูกคนมือบอลเนี่ยเขียนชื่อเป็นภาษาไทยนะ
เห็นไหมเขียนเป็นแบบว่าไทยแลนด์ด้วย
สถาบันการศึกษาพร้อมกับวาดรูปอวัยวะเพศชายไว้พร้อมเขียนข้อความระบุว่า
ข้อความนี้ถูกเขียนอยู่ใจกลางมหานครเมลเบิร์น

พ่อไปทิ้ง พ่อบอกเอาไปทิ้งหนองบัวลำพูอาจจะกลับมาได้ เออ

นิวซีแลนด์หูฟั่นงฟั่นงาสุดฤทธิ์
โชคดีนะที่ไม่ได้เขียนเป็นภาษาอังกฤษ
เพราะว่าถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็คงจะแบบว่าฝรั่ง
ไทยเนี่ยที่เขาอยู่ที่นั่นเขามีที่ยืนกันบ้างนะ

ทั้งนี้เนี่ยนะมีคนในทวิตเนี่ยนะฮะ
ในทวิตเตอร์เนี่ยเขาก็มาแสดงความเห็นจำนวนมากเลย
มองว่าไอ้เรื่องไม่สมควร ไม่เหมาะสมมองกรุงเทพไปเหรอ
แล้วก็บางส่วนที่จบจากสถาบันดังกล่าวเนี่ยนะ

เรื่องนี้น่าจะอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่า
ไม่ได้เกี่ยวกับสถาบันคือเขาเขียนเป็นสถาบัน
ไว้ด้วยตรงไหนวะ มองไม่ค่อย จะเห็น ไม่ไม่ ข้างบน ข้างบนไง มันเขียนอะไรนะมองไม่เห็นนะมันจาง เออ เราก็ แก่แล้ว นะ วัน ไอ วันไออะไรก็ไม่รู้ ไหนเราเห็นแต่ไทยแลนด์เนาะ ไทย แลนด์ข้างบน นั่นไง ข้างบนไงมีคุณแม่แต่เราวัน ไอไม่ใช่อะไรไม่รู้ อะไร ไอ เขา เขาเ ขาเขียนสถาบันคุณแม่แต่ก็เราจะไม่พูดถึง เรา ไม่เอาพูดถึงแล้วกัน วันไอ เออ
เอาเหอะแล้วอวัยเพศอยู่ตรงไหนก็ไม่มี

แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของตึกแล้วนะคะ

เขาบอกว่าไม่รู้ว่าคนที่เขียนเป็นเด็ก

แต่ปรากฏว่าไม่รู้คนที่เขียนเป็นเด็กมกรุงเทพจริงไหม
แต่สิทธิ์เก่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ย
ตัวจริงที่เรียนจบจากมกรุงเทพเป็นคนไปลบ

แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าของตึกแล้วด้วย

ไปเนาะด้วยกันก็แบบว่าลบทิ้ง

โอเคไม่มีปัญหาวัยรุ่นมักจะวุ่นวายเป็นธรรมดา
อันนี้เด็กโตหน่อยอันนี้ของเขาเด็กโตเราเด็กเล็กลงไปนะคะ

ถีบเด็กผลักเด็กแล้วก็เอาตีตีตีบนหลังเด็ก
โอ้จนเด็ก นี่ไงเนี่ยเขาว่าอย่างนี้
แต่ว่าในข่าวบอกว่านางสาวน้ำค้างนามสมมุตินะคะ
อายุ สามสิบสาม ปี เป็นแม่ของเด็กชายคอมอายุ เก้า ขวบนะคะ
เรียนอยู่ชั้นประถมปีที่สามโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ
ก็ร้องเรียนว่าลูกชายของตัวเองนะคะถูกคุณครูสอนวิชาสังคมค่ะ
ใช้มือเนี่ยตบไปบริเวณใบหน้าแล้วก็ตบหัวด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันก็ผลักลูกตัวเองล้มลงกับพื้น
ก่อนที่จะใช้เท้ากระทืบบริเวณต้นขาขวา
ระหว่างนั้นเนี่ยรองเท้าคุณครูหลุดใช่ไหมคะ
ครูก็หยิบรองเท้าออกมาแล้วก็ทุบ
เข้าที่บริเวณแผ่นหลังของลูกตัวเองอีกหลายครั้งว่าอย่างนี้นะคะ
แต่ล่าสุดคุณครูก็ออกมาบอกแล้วนะคะ
ครูเนี่ยที่สอนวิชาสังคมบอกว่าก่อนอื่นเลยนะคะ
ขอความเห็นใจจากผู้ปกครองที่มาร้องเรียนก่อนว่า
ก่อนหน้านี้เล่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ให้ฟังว่า
ตัวเองเนี่ยนั่งอยู่ที่โต๊ะนะคะ
ก็เตรียมที่จะสอนหนังสือปกตินะคะ
แต่ทีนี้เนี่ยระหว่างนั้นลูกของคุณแม่เนี่ยก็คือเด็กชายคอมเนี่ยนะคะ
ก็ ต้องการให้ให้ครูเนี่ยส่งเขาเนี่ยเข้าไปประกวดเป็นนักร้องลูกทุ่ง

แล้วลูกก็พยายามกดดันครูทุกอย่าง
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไปนั่งอยู่ตรงพัดลมข้างโต๊ะครูนะคะ
แล้วก็พยายามเรียกร้องความสนใจอยู่หลายครั้งนะคะ
จนกระทั่งสุดท้าย เส้นฟางนี่มันขาด
เพราะว่าเด็กหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรศัพท์มือถือนะคะ
ขึ้นมา อันนั้นตัวเองเอาวางไว้บนทับของไว้หยิบขึ้นมาเลยนะคะ
แล้วก็วางปล่อยลงกระแทกกับพื้น
เขาบอกว่าพอทำแบบนี้ตัวเองก็ยอมรับค่ะว่าโมโห
แต่ว่าก็ยังยืนยันว่าคุมสติเอาไว้ได้
แต่ก็เอามือทั้งสองข้างของตัวเองนั่นแหละค่ะ
ไปจับที่หน้าเด็กไม่ได้ตบนะ
เอาไม่ตบแล้วเด็กเอาแรงมันนั่นได้ยังไง

ไปจับที่หน้านะคะแล้วถามว่าทำไมถึงมีการตบตี

ระหว่างนั้นเนี่ยนะคะครูเดินไปแล้วเด็กก็มา คว้าขาครู
ครูก็สะบัดแล้วไปโดนพอดี
แล้วหลุดน้องหลุดรองเท้าครูหลุด
ไปโดนพอดี ไปโดนแล้วก็ครูก็ไม่ได้ตี
แล้วที่เหลือเด็กก็ไปนั่งที่โต๊ะอะไรเองไม่มีปัญหา
แบบปกติดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่

ไม่รู้ ยืนยันว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนี้นะคะ
ตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำร้ายเด็ก
เพราะว่าที่ผ่านมาตัวเองก็ทำหน้าที่อย่างดี
และที่สำคัญไม่เคยใส่ร้ายใคร
ไม่เคยพาดพิงใคร
ก็เลยรู้สึกงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครูบอกว่าครูไม่ได้ทำแต่เด็กหน้ามีแผลป่ะ
ก็เมื่อกี้เราเห็นรูป เด็กมีแผล มี มีรอยมีแผล
ก็มันอาจจะตอนที่มือที่มือไปจับอย่างนี้หรือเปล่า จับอย่างนี้ป่ะ
แล้วบางทีแบบว่าผู้หญิงก็เล็บยาว

ฉันว่านะโทรศัพท์คงหยิบแล้วแบบว่าครู

ไม่หรือว่ามันแบบว่ามันมัน

จริงเราต้องดูกันทั้งสองฝ่ายนะ

นั่นแหละก็ต้องฟังความสองฝ่ายเดี๋ยว
คุณตำรวจเขาก็ตัดสินให้เองนะคะ

แม่จะรู้นะว่าลูกตัวเองเป็นยังไง

ลดความอ้วนแล้วน้ำตาลตกเหรอคะ ดูไม่ค่อย happy

เตอร์หายไปอีกไม่แจ้งว่าทำอะไรหายไปไหน
เรียบร้อยแล้วคุยแล้ว

เองจี้อย่าไปสนใจเรื่องผู้ชาย

สินเสมอกันต่างคนต่างได้คนดี

แต่แป๊บ สบายใจแล้ว

จากเรื่องเด็กนี่มันไปเรื่องกูนี่มันไปได้ไงวะ

เขาบอกว่าหลายที่ฝนตกแล้ว
อย่างที่บอกกันว่าเตรียมรับมือกับฝนเนี่ย บางที่ก็แ
พายุลูกใหม่กำลังจะมาแล้วนะฮะ

เจ้าของที่ย่างไก่อยู่เกือบตาย

สาเหตุอย่างเดียวเลยร้านล่าบอกทำไมปล่อยควันเยอะ
เอาปืนไล่ยิงเลยฮะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ

เข้าปอด นี่ก็คาร์บอน ไหมเราอ่านข่าวเด็กแว้น

ทุกอย่างมีเหตุผลหมดถูกต้องไหม ที่มาที่ไปนะ

มีการร้องเรียนจากนางติ๋ว

สองปี นางติ๋วนี่อย่าไปพูดที่ฮ่องกงเลยนะ
ทำไมอะ ไม่ได้เลยนะตกใจเลย

เออเอาอีกยัดเข้าไปอีกยัดเข้าไปอีก

เดี๋ยวน้ำตาลนางตกแองจี้มังป้อน

เออสแตนบายตะกร่อด้วยนะคะ

เธอมาในห้องแต่งตัวด่าไม่เหลือ ด่า

เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะแล้วใครจัดรายการ

คุณแม่ไปกับใคร

แองจี้วันศุกร์ฉันอัดรายการยาวนะ

ไปกับแฟนเขาสิงใจเขาไปกับใครเนาะ
เดี๋ยวก็รอดูในไอจีกัน เหรอ
เป็นเกรทวรินทรกับแฟนอย่างนี้เหรอเปิดตัวเหรอ

แต่แรกนึกว่าพี่ม้าเป็นตาเป็นต้อ
ช่วงนี้ตาเป็นสีชมพู ก้องปิยะมีสามีอย่างนี้ได้ไหม มีแฟนอย่างนี้ได้ไหม ทำไมอะ ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ปิยะจิกตายเลย

อยู่ไม่ถึงสามเดือนหัวหมดเลยล่วงหมดเลย

ปิยะจิกจิกจิก ไปเกาหลีไปเกาหลี
ปิยะไปอย่างนั้นเนาะ

ที่เหลือสองวิโถ

นานไปจะยิ่งปล่อยเปล่า สองวิ ไม่
นางก็เป็นอย่างนี้นะเป็นอย่าง นี้ แล้วคุณนาย ม้าจิกแฟนไหม

เคแล้วเขาบอกว่าวันนี้ทำงานเรื่องแบงค์ครับ

ไปเอาน้ำตาลกูโค้งกูโค้ชชงอะไรมาให้นางซะ

นี่หนูจะต้องคอยชงน้ำตาลให้นางกินนะ

ถ้าอย่างนั้นเราอ่านข่าวใครนี่อู้อยากจะขึ้นหมดเลย
เขาเขาเป็นคนที่อยู่ใกล้แล้วเขาโดน ด่า มาก ที่สุดเลยนะมันน่ะคนแรกเลย ตัวมันน่ะแรกเลยอีเนี่ยโดนยัง

นี่หนูวันหลังน่ะ
บาร์บีคิวไม่ต้องซื้อมานะ แม่นี่ไม่แม่ไม่กิน เอาหมูสเต๊ะ ทำไมอะ เออ อีบ้า
สั่งให้น้องไปต้มน้ำตาลให้แม่
ฉันกลัวมันไปต้มฟักให้แม่งับ

ขายไก่ย่างคิดถึงไก่ย่างรถเข็นออกไหมนี่

ข้างปั๊มน้ำมันปตทที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำเนี่ย
ริมถนนสายบุรีรำสตึก
โดยระบุว่าถูกนายฤทธิ์
เอาจริงนามสกุลอะไรก็ไม่รู้เพราะไม่ทราบนามสกุลอายุประมาณสี่สิบปีเนี่ย
ซึ่งเป็นพ่อค้า ร้านราบนะฮะ

ใช้อาวุธปืนเนี่ยกราดยิงใส่ร้านขายไก่แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวสี่นัด
ไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้ทวงแชร์ไม่ได้ติดหนี้

สาเหตุเดียวที่เกิดขึ้น

แล้วเขาก็จะต้องใช้ไอ้เครื่องดูด
เหมือนพัดลมดูดควันถูกต้องไหมดูด
ไปปุ๊บ ถูก มันก็อยู่นะ มันก็ไม่ได้ดูดไปไหน นะ
สาเหตุที่ใช้ปืนยิงสี่นัดน่ะรำคาญ

เออมันนี่ไง ลมมันอยู่อย่าง ลมควัน ลมกันอยู่อย่างเงี้ย รำคาญควันควันไก่ย่าง
หลังก่อเหตุถูกจับกลุ่มตัวนะฮะแล้วก็ได้ประกันตัวออกมา

เนี่ยเอาตรงนะขายไก่ย่างมีเสียงนางไหมมีเสียงไหม

ต่อ แล้วมาขายกับข้าวขายส้มตำ อืมแล้วยังไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงเพราะว่าเราก็ไม่ได้ค่อยสนทนากัน อืม
คือเขาเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่คุยกับเขาอย่างนี้เหมือนเหมือนกับว่าไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขา

ก็ไม่รู้เขาไม่เคยคุยกับเราไง
มีแต่พูดว่า เดี๋ยวมึงก็รู้ใครจะอยู่ใครจะไปเดี๋ยวมึงก็รู้ว่านรก เดี๋ยวก็
รู้ใครจะอยู่ใครจะไป
นางติ๋วเขาก็เล่าว่าตัวเองเนี่ยเป็นแม่ค้าขายไก่ย่างนะครับ
ตนเองเนี่ยขายไก่ย่างตรงนี้มาประมาณสองปีแล้ว
โดยมีร้านต้องยอมรับติดกับร้านลาบร้านก๋วยเตี๋ยว
แล้วตรงนั้นมันก็มีอีกหลายร้านเลยแหละ
ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลย
แต่ช่วงก่อนเกิดเหตุประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
หนึ่งอาทิตย์เนี่ยหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
แม่ค้าที่ขายของอยู่ข้างกันเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่า
นายฤทธิ์เนี่ยบ่นว่ารำคาญเหม็นรำคาญควันไก่ย่างของร้านตน
แต่ต้นก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะเพราะไม่อยากมีเรื่อง
หลังจากที่ได้ยินเช่นนั้นตนก็พยายามนำพัดลม
ไม่ใช่ไม่พยายามตัวเองเห็นไหมนางก็เอามา นาง หันไปทางอื่นนะ
พยายามนำพัดลมดูดควันมาดูดระบายควันให้มีปริมาณน้อยลง
แต่ยอมรับบางช่วงที่มีฝนตกหรือลมพัดเนี่ย
ลมมันก็จะควันมันก็จะเยอะอันนี้เป็นวิถีธรรมชาติอยู่แล้ว
ซึ่งเป็นเรื่องปกติของการปิ้งไก่ย่างอยู่แล้ว
กระทั่งคืนวันเกิดเหตุตนขายไก่ย่างตามปกติฮะ
แต่อยู่นี่ไงคุณม้า นายฤทธิ์เกิดมีอาการมึนเมา ไม่ไหวแล้ว
เกิดมีอาการมึนเมาเดินมาตะโกนหน้าเราเมา
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไป
แล้วจะรู้ว่านรกมีจริง
นะเขาว่างั้นก็คงจะอาการเมา
พูดปุ๊บนะชักปืนที่พกไว้ที่เอวเนี่ยนะ
มายิงกราดใส่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าร้านขายไก่ย่างของตนเองเนี่ย
รวมสี่นัดนะฮะเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้พ่อค้าแม่ค้า

ขายลาบก็คือคงจะแบบเมาอาการเกิดจากเมาเลยล่ะ
เหตุที่เกิดขึ้นทำให้พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้น
หรือลูกค้ากำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกำลังรับประทานอาหารอยู่

หลังสิ้นเสียงปืนปุ๊บผู้คนก็ต่างเข้าไปแย่งปืนจากนายฤทธิ์
ทำให้เกิดเหตุชุลมุนในช่วงขณะหนึ่งนะฮะ
แต่ยังทำให้นายฤทธิ์ได้รับบาดเจ็บด้วย
และถูกควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย

พ่อค้าร้านราบเนี่ยที่ก่อเหตุ

ไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเราจะเห็นร้านไส้กรอกอีสานด้วยเห็นไหมฮะ
มีร้านต่อร้านมันก็คงจะเป็นเหมือนร้านข้างปั๊ม

ออกไหมถ้าคุณคิดถึงเวลาเข้าปั๊มน้ำมันแล้วจะมีร้านร้านที่ตั้งติดติดกันเนี่ย
ตอนนี้กังวลเพราะว่านายฤทธิ์เนี่ยถูกประกันตัวออกมาแล้วนะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่านายฤทธิ์เนี่ยได้รับบาดเจ็บด้วย
แล้วก็ถูกควบคุมดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
แต่สิ่งที่ทำให้ตนรู้สึกเป็นกังวลเพราะว่านายฤทธิพ่อค้าลาบเนี่ย
ก่อเหตุได้ประกันตัวทำให้เกรงจะจะไม่เกิดเกรงว่าจะไม่ไม่ไม่ไม่ไม่เกิดความปลอดภัย

หรือเดิมทีร้านเขาควรไม่เยอะแต่พอดีอยู่กับร้านไส้กรอกอีสานหรือเปล่าคุณแม่

แต่เขาเมาไงเรื่องของเรื่องคือเมา

หรืออาจจะเป็นแบบว่าประมาณอาจจะมีปัญหาภาย
หรือลองเปลี่ยนการใช้ถ่านไหมคะ?

อันนี้มันอยู่ที่แบบที่ดูดอากาศนั่นแหละ
มันดูดควันแล้วมันก็ดูดออกไป
นางก็ไม่อยากดูดเข้ามาหาตัวเองใช่ไหมในขณะ ที่ปิ้งพอดูดออกไป ไม่

มันไม่ใช่แต่ควันนะน้ำมันมันมาด้วยนะจ๊

เมื่อก่อนที่อยู่ทาวนอินทาวน์บ้านอยู่ตรงนี้
แล้วถนนที่เป็นซอยอีกล็อกน่ะขายไก่นะ
แต่ว่าเวลาเราไปถึงตรงนั้นเราก็ซื้อเขาทุกที

แต่คุณแม่เขาห่วงเขาเดินไม่ได้เพราะดรเขาชอบหอม

คือเรื่องของเรื่องเนี่ย มึงไปทำไมวะ

เราต้องหอมตั้งแต่หัวจะหลดเท้า

หมดเลยเหรอ เออ
น้ำตาลมาแล้วอารมณ์จะเริ่มดีขึ้น
ใช้ของแพง หนูเข้าใจยังลูกหนูมาแทนเออ
มาทำงานใหม่หนูจะต้องหาน้ำตาลให้นางกิน

หนูถ้ามุตินางเผลอปุ๊บก็เอาน้ำตาลก้อนอัดยัดใส่ปากนางไป

หรือไม่ก็ไปตามพ่อค้าลาบมา
เอาปืนมาไล่ยิงเหรอ?
ไอ้บ้าเลวซาม

คือแม่ค้าเขาก็บอกว่าเขาขอความเห็นใจสักนิดนึงเถอะ
ว่าพวกเขาเองก็ทำมาหากินซึ่งอันนี้เราก็ต้องช่วยเข้าใจเขาทุกคนก็ต้องทำมาหากิน
ที่ก็ไม่ได้ตรงนี้มันเป็นที่ มันเป็นที่ที่แบบปั๊มแล้วก็มีคนมาแวะกินอยู่แล้ว
แล้วก็ยืนยันที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ไม่เคยก่อเหตุทำให้ใครไม่พอใจนะ
หากผู้ก่อเหตุจะไม่พอใจแค่เรื่องควันจากการย่างไก่

อยากขอฝากแบบว่าถึงทุกคนด้วย

เป็นแบรนด์เนมแบบว่าชั้นสูงมากเลยทีเดียว
แต่ว่าเป๋เก๋มากเลยนะ
มันดูมันแปลกอย่างหนึ่งนะ

ฉันชอบแต่

แล้วฉันเห็นอยู่กองถ่ายก็จกไอ้ซุปหน่อไม้กินนะ
จะว่าไอ้หนุ่มกัญชัยไม่มาดิอีนี่มาพอกันเลยนะ
พอกันเลยนะเละเทะเลยนะ

ใครต้องแบบว่าถ้ามีก็แบบว่า
ถือว่าเป็นคนที่แบบว่ามีรสนิยมสูงนี่เป็นต้นนะ

อันนี้เนี่ยนะคะอุ้ยตายเหมือนของฉันเลยสิ

ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย เพราะมันข้างเดียว

ไปคู่มันเป็นหมื่นอยู่แล้ว

ขายอยู่ แปดพันเก้าร้อย ถ้าเป็นคู่

แต่ถ้าที่เมืองนอกก็ประมาณมือ
กว่า หมื่นห้าหมื่นหก เมืองไทยสองหมื่นอะประมาณอะสมมติสองหมื่นคุณแม่อะ
มือสองเนี่ยเหลือแปดพันเก้า แปดพันเก้าสภาพต้องดีนะแปดพันเก้า แปดพันเก้าสภาพนางฟ้าไหมคะแม่ สภาพก็คือ

ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยจะคือใช้แต่ใช้น้อย
เดินเดินในห้างในโรงแรมไม่ค่อยพัง

และเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็โพสต์ขายรองเท้าอันนี้ใช่ไหม
กันสนั่นเลยพากันงงกันยกใหญ่เลยนะว่า
รองเท้าเนี่ยขายอยู่ข้างซ้ายข้างเดียว

บ้างก็บอกว่าเอ้าสงสัยสงสัยหมามันคงงับไปมั้ง
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ประมาณนี้นะ สรุปแล้ว
แถมราคาข้างเดียวถูกมาก

ไปทำอะไร มีคนซื้อจ้ะฉันก็งงอยู่ว่าขายไปได้ยังไง
ขอบคุณค่ะเจอเนื้อคู่แล้วขายแล้วค่ะ
แสดงว่าของหล่อนเนี่ยข้างซ้ายหาย
ในราคาเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทอย่างเงี้ยเหรอ
เขาบอกว่าเขาขายข้างซ้ายเหรอ เออขายข้างซ้าย
ผลปรากฏว่าไอ้คนที่ซื้อไปมานางมีข้างขวา
เพราะข้างซ้ายโดนหมางาบไปเหมือนกัน

หมามันคงจะกัดซะจนพรุน สีนี้ไซส์นี้ เออเนี่ยสีเนี่ยสีเนื้อไอ้สีสี สี กินเนี่ย เพราะ เพราะสีน้ำตาล อ่าสีดำกับสีน้ำตาลก็คือคลาสสิกคนก็สั่งเยอะอยู่นอก
กับสีส้มที่เป็น signature ถูกไหมคะ เออส่วนมากก็จะใช้สีดำกับสีสี skin เนี่ยแหละอืม ตอนนี้ฉันก็ใส่
มานะสีดำ ไม่มันใส่สบาย

ปกติเวลาเรามีบัตรทองใช่ไหมคะ

บางทีเนี่ยรอแบบเป็นวันก็มี

ที่หมอกล้องที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
หมอกล้องตรวจคนไข้เสร็จหมดแล้ว

กล้องหล่อมากยังติดอยู่ในโรงพยาบาลเต็มเลย
ถามว่ามีเหตุอะไรรอรับยาเช่นกันมดดำ
แล้วหมอกล้องเนี่ยจะต้องไปช่วยเพศสัตว์จัดยาเองด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะแล้วโรงพยาบาลตอนนี้มีปัญหาแบบนี้หมดเลยนะคะ
ใช่เขาก็เลยบอกว่า
นายแพทย์ศักดิ์ชัยกาญจนวัฒนาเลขาธิการสำนักงาน
หลักประกันสังคมแห่งชาตินะคะ หรือสสปสชนะคะ
ได้ออกมากล่าวถึงมาตรการลดปัญหาความแออัดของผู้ป่วย
ในโรงพยาบาลนะคะว่าขณะนี้ที่ประชุมเชิงปฏิบัติการเนี่ยนะคะ

เขาบอกว่าจะลดยังไงคะความแออัดในโรงพยาบาล
ก็มีมติแล้วว่านะคะผู้ป่วยที่ถือบัตรทองนะคะ
สามารถที่จะรับยาได้ที่ร้านยาใกล้บ้าน
ร้านที่มีเพศรัชกรประจำเข้าร่วมโครงการได้นะคะ
เพราะว่าโครงการนี้นะคะไม่ต้องกังวลว่าผู้ป่วย
จะได้รับยาไม่มีคุณภาพหรือยาคนละชนิด
หรือยาคนละเกรดกับที่ทางโรงพยาบาลจะให้

คือเหมือนกับเอามาจากโรงพยาบาลทุกอย่างนะคะ
แล้วก็คุณภาพของยาทุกอย่างยืนยันว่าดูแลเป็นอย่างดีนะคะ
แล้วก็ในวันที่หนึ่งตุลานะคะ
ก็จะเริ่มนโยบายนำร่องเกี่ยวกับผู้ป่วย
ที่เป็นโรคที่แบบเหมือนกับ ต้องรับยาต่อเนื่อง

หรือไปเป็นชั่วคราวอย่างนี้นะคะ
แต่พวกต่อเนื่องก็ได้แก่เบาหวานเนอะ
ความดันสูงจิตเวชนะคะหอบหืดนะคะ
แล้วก็มีโรคอื่นที่เป็นโรคประจำค่ะ
เขาบอกว่าผู้ป่วยเนี่ยก็อาจจะได้รับก็จะได้รับยาแบบนี้
จากร้านยา สิบห้า ร้าน เอ๊ะ สิบ สิบห้า คนต่อวันจากร้านต่างๆ
เพราะว่าโรคประจำพวกนี้คือรับประจำต้องเอา
ต้องใช้ประจำอะนะคะสำหรับข้าว
ก็คือคล้ายกับว่าใครที่เป็นหมอนัดประจำเนี่ย
ก็รู้รู้ตารางเวลาของตัวเองอยู่แล้วก็ไปรับที่นู่นเอาไม่ต้องมาที่โรงพยาบาล
คือหมายถึงว่ารู้แล้วพยายามหมดจะเอาอะไรอย่างนี้

เช่นปวดท้องเป็นไข้หรืออะไรเอ็กซิเดนก็ต้อง ต้องไปหาหมอก่อน แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงว่าขั้นตอนจะแบบไม่เป็นไปตามที่อ่าเขาเรียกว่าขั้นตอนที่ถูกต้อง
เพราะว่าทุกคนที่จะได้รับใบยาเหล่านี้นะคะใบสั่งยาเหล่านี้ต้องเริ่มขั้นตอนที่โรงพยาบาลหมดเลย
ก็คือไปหาหมอลีจี้ให้เรียบร้อยแล้วก็ตรวจวินิจฉัยรักษา
จนกระทั่งคุณหมอเนี่ยให้ใบสั่งยาก็คือต้องตามแพทย์สั่ง แล้วก็ก็ดูว่ามีร้านไหนที่ คุณหมอไม่ที่เขาโคกับโรงพยาบาล สะดวกซื้อได้บ้าง
มันจะมีร้านแต่คิดว่าจะเยอะอะอะไร

รับยาพวกนี้ที่ไหนคะ ศรีธัญญา เอาศรีธัญญาก็มีโบเหรอ ไม่มีนะ
ทุกคนชอบว่าพี่ไปฉีดหน้าพี่ไม่เคยฉีด

ช่วงหน้ามีอักษรย่อมาให้เดากันอีกแล้วฮะ

ความตั้งใจของคุณบินบรือฤทธิ์พรุ่งนี้วันพฤหัสบดี

ไม่แล้วก็เป็นหนังใหม่จะเข้า

มดพี่ผัดมีหนังใหม่ของ ของพี่ชายเราเรื่อง เรื่องอะไรคะ

ฉันอยากจะ เขาต้องมีเรื่องนะเขาต้อง
รู้เปล่าว่าพี่พี่บินบรือฤทธิ์เนี่ย
เสียความบริสุทธิ์ให้กับผู้หญิงครั้งแรก

ผีเป็นคนเปิดบริสุทธิ์บินบรือฤทธิ์นะ

เออแต่เราเข้าหนังเขาก่อนไหมเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวแม่มาแล้วเดี๋ยวจะเชิญมา หนัง

เขาสร้างแบบเด็กที่ไปแจ้งเกิดในวงการมาหลายคน

เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปดูก็อย่างที่ที่หนูบอกว่าเขาจะส่งเสริมแล้วก็ช่วยเหลือเด็ก ๆอืม ผู้ใหญ่ดูดี ค่ะ อืมเด็กก็ดูได้ผู้ใหญ่ก็ดู เนาะ พูดมาขนาดนี้แล้วอยากจะดูแล้วด้วยนะว่าเรื่องอะไรอะ
มีดีที่ความพยายามต่อสู้แบบย่อท้อนี่เลย
ฮักบี้บ้านบากนะฮะ
จะพาคุณชมสัมผัสความน่ารักสดใสของ

ของกลุ่มเด็กนักเรียนของโรงเรียนบ้านบาก
ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอที่ห่างไกลความเจริญ

ซึ่งตกกระดายพลอยโจรให้มาเล่นลักบี้
ซึ่งกีฬารักบี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเล่นแต่ในโรงเรียนวัชิราวุฒิ

ไม่ค่อยจะได้เห็นว่าเล่นกันอยู่ตามอีสงอีสานไม่ค่อยมีเนาะ
อันนี้ตกกระดายพลอยโจรที่จะไปเล่นลักบี้
กับครูสอนฮอกกี้
คุณคิดดูครูสอน ถูกไปอยู่ที่อำเภอ ที่ด้วยนะ

พวกเขาต้องเริ่มต้นตั้งแต่ทำความคุ้นเคย
โอเคถ้าเป็นฟุตบอลทุกคนรู้จักหมดถูกต้องไหม
ถ้าสมมุติเล่นตาก้อเล่นอะไรทุกคนรู้จักหมด
แต่ต้องเริ่มจากทำความคุ้นเคยกับกีฬา
พวกเขาไม่เคยรู้จักมาก่อน

ก็มันเป็น กีฬาที่ไกลตัว กับคนไทยมาก นี่คือ ถูกที่สำคัญ ไอ้พวกเนี้ยพี่การเล่นมันไม่ใช่ฟุตบอลอันหนึ่งที่เตะ ตามส่ นามได้หรือมันไม่ใช่แบบว่า ต้อง ต้องมีทุน ทรัพย์ ต้อง มีทุน แต่ถ้าเล่นได้เท่นะ ใช ต้อง มีทุนอะต้องมีทุน ทรัพย์
ทรัพย์แต่ไร้ทุนทรัพย์ในการสนับสนุน

กัดฟันฝ่าฟันฝ่าขีดจำกัดต่างสำเร็จ
จนทำให้เขาเนี่ยก้าวเข้ามาอยู่ข้างหน้าได้ไกลเกินที่ฝัน
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากเรื่องจริง
เรื่องจริงแล้วก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยกว่าจะได้มาเป็นยังไง
ใช่แต่เรื่องนี้ดูแล้วถ้าทางจะน่ารักแล้วมีน้ำตาแน่
ทำเอาขาเผือกตาลุกกันอีกแล้ว
สำหรับเพจอีกแล้วอีกแล้วแล้วอย่าถามนะว่าใคร

ได้เผยข่าวเมาส์ของนางเอกสาวรายหนึ่ง
ที่ตอนนี้กำลังตั้งท้อง
ตั้งท้องปุ๊บนางมูฟไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
มีร้านอาหารไทยเชิญไปกินฟรี
เพราะเห็นว่าเป็นดาราเพื่อจะถ่ายรูปโปรโมท
ว่ามีคนดังมากินแต่นางเอกกับสามีไปกินฟรี
แต่แอ้นเด่นเนี่ยเรื่องมันแตกเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่ยอมถ่ายรูปไปกินฟรีแต่ไม่ยอมถ่ายรูป
อ้างว่าไม่สวยวันนั้นโซมเดี๋ยวคลอดลูกมาแล้วมาถ่าย
โดยทางเจ๊มอยเนี่ยได้ให้คำใบ้มาชุดใหญ่อย่างนี้
ตื่นเช้ามาขี้ตายังไม่ร้าง
อีแมวก็มอยมาเมาส์ว่า
เจ๊มีเรื่องมาเมาส์นางเอกท้องที่ไปอเมริกา

เพราะเห็นเป็นดาราเพื่อถ่ายรูปโปรโมทว่า

สองผัวเมียนี้ก็รีบไปกินเลยกินฟรี

ไม่ให้เขาเอาไปโปรโมทแย่
หลังผัวเมียคู่นี้ชอบกินฟรีเหมือนออนไลน์
อยากจะได้อะไรก็ลงไอจีเช่นเครื่องฟอกอากาศทีวี

ไม่รู้ไปเฉยหรือไปปักหลักรอคลอด

หัวก็ลงสตอรี่ไปลองรถเข็นเด็กในห้างหลายต่อหลายวัน
แต่ไม่ซื้อไม่รู้ว่ารอสปอนเซอร์หรือเปล่า
ปรเรื่องนี้จะไม่ยุ่งกลัวโดนแหก
ใครไม่รู้กูแบ๊ว
งานนี้ก็มีโซเชียลเนี่ยมาคอมเมนต์กันเพียบบ้าง
ก็เดาออกอ่านคำใบ้แล้วรู้เลยว่าหมายถึงใครบ้าง
ก็เข้ามาอ่านคอมเมนต์รู้แล้วเหรอ
ง่ายที่สุด ง่ายมากเลย ป้าท้องอยู่นางเอกท้องอยู่ ก็ง่าย
มันจะมีใครล่ะอย่าให้พูดเลย

เขียน เอามา ไม่อย่าอย่าอ่านออก อีกแล้ว ช่วงนี้ ไม่อ่านไม่อ่านไม่อ่านนะฮะ
เขาบอกขนาดเดียวกันก็มีหลายคนบอกว่าหมายถึงนางเอก
คนดังกล่าวจริงก็ไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่เพราะนางเอกคนนี้เขารวยอยู่แล้วนะ
เออมารวยสิ
แต่ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ นางอยู่เมืองไทยอยู่ไม่ใช่เหรอนางไปอเมริกาจริง หนูก็ไม่เชื่อ

แต่เขา คือก็ไม่เคยไม่มีใครเห็นตัวเขานอกจากในโซเชียลไง ก็เข้าไปดูไอจีนางสิยากอะไรล่ะดูไอจีผัว นางสิ ดูไอ จีผัวนางสิ ก็ใช่ในไอจีนางก็ก็ ก็ยัง ลง ไง ดู เช็คแล้วคุณแม่แต่แต่เขาก็ไม่ได้อยู่คือเขาอะอะอย่าง
แต่เมื่อก่อนนางก็เคยอยู่อเมริกามาก่อน

ก็สามีเขาอยู่อเมริกามาก่อน

โทรศัพท์ไม่แตกเพราะไม่มีใครโทรเลย
ไม่มีใครปึงปังรู้

อ๋อส่วนใหญ่เขาจะมีคนโทรมาถามพี่เนาะ

บอกรายชื่อแรกเนี่ยรู้เลย

ไม่อยู่แล้วหนังสือที่ไหนจะอยู่บ้างอะ

ถ้ามีการให้ปากคำอะไรนะ
พี่ม้าเป็นพยานได้ทุกเรื่อง

แผ่นดินเออใช่ปกม้าไหนอะ

เดี๋ยวช่วงหน้ามีเรื่องราวน่าสนใจมากเลย
นางอยู่เมืองไทย เดี๋ยวมาค่ะ

นางอยู่เมืองไทย

เขาไปสัมภาษณ์แล้วเขาก็บอกว่าแต่งแน่

เลยนะเรือสำราญล่องไปใน นู่นนี่นั่นใช่ก็เรียกได้ว่าน่ารักนะฮะก็แบบว่าล่าสุด มีนานี่ใช่ไหม
เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีโอกา
ทานอาหารร่วมกันนะอย่างพร้อมเพียงพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยทีเดียวใช่
พ่อฟุ๊กเนี่ยฉันก็รู้จักฉันรู้จักทั้งตระกูล นี่ไงนี่เมียใหม่เปิ้ล
ล่างเนี่ย นี่ไงขวา ไปทางซ้ายขวาเนี่ยไอ้เปิ้ลน่ะเนี่ยเนี่ยรู้จักกันเออนั่นแหละก็ ไหนอะ
เป็นเป็นเมียใหม่ของของ เออ แล้วแล้วรู้จักหมดแหละ เออ
อะปาต่อ จริง ทุกตระกูลเลยนะรู้จักหมด เนี่ย

เมื่อก่อนพร้อมจะเล่นแชร์อยู่ด้วยกัน

เห็นรอยยิ้มเต็มไปด้วยความสุขนะฮะ

ว่างานวิวาของทั้งสองคนก็ ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ มีนามันบอกแล้วเอาการ์ดมาให้ละ
ดาราอีกคนแล้วกันนะคะหลุด

เจอรถเหมือนรถคล้ายนะคะ
แต่เขาก็ออกมายืนยันว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรแบบนั้น

คนรู้จักกันนะคะไม่ได้สนิทกันค่ะ
แต่ก็กลับโดนปล่อยภาพหลุดออกมาอย่าง
เป็นละลอกละลอกนู่นนี่นะคะ
ล่าสุดนะคะเขาก็ปล่อยภาพว่า

แล้วก็ระบุว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยจอดไว้ในชั้น
ก็คือหมายความว่าชั้นเนี้ยตรงเนี้ยคนอื่นจอดไม่ได้ต้อง

แล้วเขาบอกว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยก็ทะเบียนก็ลงท้ายด้วยเก้าเจ็ดนะคะ
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าใครล่ะถ้าไม่สนิทเนี่ย
จะเข้าไปจอดได้อย่างไรและรถคันนี้จะไปจอดทำไม
น้ำตาลตกเหรอ เออทำไม่เห็นเป็นไร อะพอแล้วเดี๋ยวไปขึ้นตอนจบ

เป็นแฟนกันนะยังไง ไปไม่ได้ เอออะหมดเวลานะครับ

วันนี้ไปกันก่อนนะครับ สวัสดีค่ะ